พาคุณผู้ชมไปที่แถววัดอ้อน้อยอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอดีตพระพุทธอิสระ
แต่พาไปดูคลิปอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
คือถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้แล้วต้องตั้งคำถามตัวโตเลยว่า
คนที่ไปประสบเหตุเนี่ยห้อยพระอะไรทำไมถึงรอดได้อย่างปฏิหารแบบนี้
อยากดูคลิปแล้วใช่ไหมคะไปชมพร้อมกันค่ะ

คือต้องบอกว่าแรงทะลุกระจกเลยนะคะ
เป็นคลิปอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่แถวแถววัดอ้อน้อยอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ
เมื่อสักครู่คุณผู้ชมจะเห็นวงกลมสีแดงคือมีผู้ชายคนหนึ่ง
เขาจะกลับรถคือจะกลับรถแบบกระทันหันไม่เหลียวซ้ายมองขวาไม่แลหน้าแลหลังใดทั้งสิ้น
คือจะกลับก็กลับเลยปรากฏว่ารถคันที่ประสบเหตุบรรทุกพ่วงคันนี้
เขาบรรทุกทรายมาเต็มคันค่ะ
เขาก็พอเห็นแบบนี้พยายามที่จะแตะเบรกแล้วก็หลบให้
แต่จังหวะที่เขาหลบเนี่ยนะคะเขาก็
ส่วนตัวเขาถามว่าไปไหนนี่ไงคะมายืนเท้าสะเอว
มายืนโอ้โหคือหลายคนตั้งคำถามว่าคุณรอดมาได้ไง
คือทะลุกระจกออกมาแล้วก็ม้วนสักสามรอบแล้วลุกขึ้นมายืนอะคุณ

ออกไหมคะแล้วก็คือเขาบาดเจ็บแค่เล็กน้อยเท่านั้น
แต่ว่าคนที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยคือได้รับบาดเจ็บเยอะเลยนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ถามว่าความคืบหน้าเรื่องนี้เป็นอย่างไรทีมข่าวของเราเนี่ยนะคะ
ก็ติดต่อสอบถามไปที่คนโพสต์
คนโพสต์คลิปนี้ก็คือคุณวิชาวงทองเครืออายุสามสิบห้าปี
คุณคนนี้มีอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวเรือใกล้กับจุดเกิดเหตุนั่นแหละค่ะ
เขาเล่าแบบนี้บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณบ่ายสามโมง
ของวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
บริเวณหน้าวัดอ้อน้อยอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
ก่อนเกิดเหตุมีวัยรุ่นกำลังขี่รถจักรยานยนต์
บริเวณช่องยูเทิร์นก็คือจุดกลับรถ
โดยไม่ได้มองซ้ายมองขวาระหว่างนั้นเองค่ะ
วิ่งมาด้วยความเร็วระดับหนึ่งเนี่ยนะคะ

ชนเข้ากับท้ายรถพ่วงที่จอดอยู่ริมถนนอีกคันหนึ่ง
ซึ่งวัยรุ่นที่ขี่รถจักรยานยนต์โดน
รถพ่วงเฉียวจนล้มแล้วก็ได้รับบาดเจ็บพอสมควรเลยนะคะ
แล้วก็กู้ภัยเขาก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ที่สุดทึ่งอย่างที่เราบอกไปก็คือ
คนขับรถบรรทุกทรายคนนี้นี่ค่ะคุณผู้ชม
ลุออกมาแบบนี้แล้วก็มายืน
ยืนแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นพี่แกเดินยืนโอ้งง
น่าจะงงนะ แต่ก็ ตั้งคำถามว่าเออตัวเองรอดมาได้ยังไง อ่างง อืมคุณทะลุคือทะลุกระจกออกมานะอย่างภาพที่เห็นและกลิ้ง ด้วย ค่ะ แล้วก็ชาวเน็ตเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะคุณพี่คะถามหน่อยค่ะ ในรถคุณพี่มีพระอะไรคะคุณพี่ห้อยพระ